สดใสจริงหรือเปล่าวันจันทร์ปุ๊บจอดำปั๊บเลย

ไม่ใช่จอทีวีแต่ว่าเป็นรูปภาพในอินสตราแกรมของพี่หนูแหม่ม
พี่หนูแหม่มสุริวิพาเกิดอาการปรี๊ดแตกค่ะ
รูปภาพเป็นจอดำพร้อมกับจวกเละเลยราย
รายการหนึ่งถึงเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ
บอกได้เลยว่าเดือดยิ่งกว่ากาต้มน้ำอีก

เกิดอาการโอ้โหไม่พอใจนะทีมงานรายการหนึ่ง

ไม่มีสัจจะไม่เป็นคำพูด

ถ้าต้องมีใครเป็นอะไรคุณก็แค่ส่งพวงหลีด

งานแบบนัดเก้าโมงเช้าเลิกกี่โมงดีคุณ
เก้าโมงเช้าเวลาปกติเลยนะ

ไม่ใช่ที่นี่อันนี้เก้าโมงเช้าเลิกตีสี่โอ้โห

ถ้าฟังแล้วแหมงานลากยาวใช่ไหมแต่ว่าชีวิตคนมันสำคัญค่ะ
ทุกฝ่ายจะต้องรับผิดชอบหลายงานไม่ใช่คุณเจ้าเดียวรีดเลือดรีดเนื้อจนหมดแบบนี้
ขอบ๊ายบายเราขายของขายความสามารถเราประสบการณ์เราขายประสบการณ์ไม่ ได้ขายชีวิตค่ะคุณ
ชัดเจนสะเทือนกันทั้งวงการเลยค่ะคราวนี้
หลังจากนั้นค่ะก็มีนักร้องนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องก๊อฟพิชยะ

ผมจะตายแล้วพี่มากองหกโมงเช้าเข้าฉากตาลอยคัดทีเป็นซุด
ทำไมรู้เรื่อง ทำคู่กันเหรอรายการไม่แค่ทำคู่กันเหรอ อะไร
ก๊อฟเนี่ยไปร่วมรายการมาประมาณนั้นนะคะแล้วก็
จริงยังมีอีกหนึ่งคนนะสันประชากรได้โพสต์เอาไว้เหมือนกัน
อัพภาพว่าแทบตายเหมือนกันเลิกงานตีสี่หลายคนก็มาโยง
น่าจะเป็นรายการเดียวกันแหละชาวเน็ตก็เลยเกิดการขุดคุย
รายการที่พี่หนูแหม่มแล้วก็หนุ่มก๊อฟเนี่ยได้มาทำร่วมกัน
มันคือรายการไหนซึ่งเท่าที่เข้าเขาก็น่าจะเป็นรายการประกวดร้องเพลง
เรียนแบบศิลปินตัวจริงของช่องหลายสีเขานะคะ
เนื่องจากว่าพี่หนูแหม่มเนี่ยนั่งแท่นเป็นพิธีกรส่วนก๊อฟเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในแขกรับเชิญประจำซีซั่น
ร่วมกับดารานักร้องอีกหลายคน
เอาเป็นว่าร้อยวันพันปีนะคุณแฟนที่ติดตามผลงานของพี่หนุ่มแหม่มเขาเนี่ย
ถึงกับบอกเลยว่าเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันว่าพิธีกรคนเก่งคนนี้
มาในโหมดแบบปรี๊ดแตกสุด

ก็ส่งกำลังใจกันเยอะเหมือนกันให้พี่หนูแหม่ม
บอกเลยว่าเราทำงานเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนั่นเองนะคะ

หลังจากนี้จะมีการพูดคุยอะไรหรือเปล่านะคะ